ลงมาบอลอย่าไปคิดอย่างนั้นบอล
แหมแค่เมียบ่นนิดเดียวจะขึ้นเสาไฟแล้วบอล

ดูแบบไหนล่ะแม่แก่ต้อง

นะนี่เลยนะสิอ่ะ
มาใครไม่รู้จะรู้แหละไปแล้วนะ
ไอ้บอลลงมา มึงจะไปทำไมตรงนั้นไอ้บอล
ไอ้บอลลงเข้าไปใกล้มันไม่โดด
ไอ้บอลลงมาเร็วมึงอย่าไปคิดสั้นอย่างนั้นแค่เมียแค่เมียด่านิดเดียวมึงจะเป็นไรไปวะ
เมียด่าธรรมดานิดหน่อยมึงก็เอาเลยกันเลยบอล
ไอ้บอลลงมามึงเป็นไรของมึงอะมันก็มันเห็นถ่ายใกล้ๆเลยอะ
ลงมาบอลอย่าไปคิดอย่างนั้นบอล แหมแค่เมียบ่นนิดเดียวจะขึ้นเสาไฟแล้วบอล
ลงมาไอ้บอล ยังมีพี่อยู่คนหนึ่งไอ้บอลเอ้ย เมียให้แล้วภัยแล้วบอลเอ้ยเข้าบ้านอย่างดีๆไอ้บอล เมียให้อภัยแล้ว
เข้าลงมาบอลเลยอย่าไปคิดอย่างนั้น วิดีโอเปล่าวิดีโอ
มาล่า
ลงค่อยๆลงเออ

ไป ปล่อยเออปล่อย
ได้ยินแต่เสียงหมามาไล่กันแล้วแล้วยังไงต่อ
ไปเรียกที่เขามาจับ มาปราบตัวเงินตัวท
ไม่มีใคร มาเลย ไม่มีใครอะไรเลย ไม่ได้ครับรับคำตอบเลยเพราะตรงนี้มา
กำลังทำอยู่ก็โหต้องขอบคุณมากเลยนะคะ กู้ชีพบูรณะเนี่ยยอดเลยอะขอบคุณมากเลยค่ะ มีแต่ศูนย์กู้ชีพบูรณะมา